นอนใส่ชุดไทยไปเที่ยวปีใหม่เมืองกันแล้วก็ต้องใส่ชุดไทยไปเที่ยวงานนี้กันต่อคุณ

ไปเที่ยวงานวันไหลที่บางแสนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด งานนี้ใหญ่ยิ่งเช่นเคยนะคะ
โดยที่จังหวัดชนบุรีค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรีและเทศบาลเมืองแสนศุกร์
ขอเชิญอ่อเจ้าแต่งชุดไทยเที่ยวงานวันปีใหม่ไทยของชาวบางแสนนะคะ
กับงานวันไหลบางแสน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จัดระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ บริเวณหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะ
นี่เอาบรรยากาศมาให้ดูกันว่าภายในงานนี้มีกิจกรรมเพียบหลากหลายรูปแบบที่จะทำให้เราได้เพลิดเพลินกันอย่างมากมายนะคะ
แบ่งเป็นโซนค่ะโซนที่หนึ่งสืบสานวัฒนธรรมไทยร่วมทำบุญตักบาตรกันในวันปีใหม่ไทย
ส่วนที่สองแต่งชุดไทยเดินช็อปชิมชิวกันที่ริมชายหาดบางแสน
โซนที่สามนี่คลึกคลื้นเลยค่ะบันเทิงเริงใจกับฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังแบบเต็มอิ่มสองวันนะคะ
ก็คือวันที่ สิบหก เมษายนเนี่ยมันกับคอนเสิร์ตสาวแย้ปินเดอร์สตาร์ไข่มุกเดอะไวท์และพีเสดิร์ดนะคะ
เรียกได้ว่ามีการแสดงมหรสบที่ยิ่งใหญ่ เพื่อนเอ่ย พี่ พี่มา สนุกสนานแน่นอน นะคะ
แล้วก็ไม่แค่นั้น สิบเจ็ด เมษายนค่ะ สนุกส่งท้ายวันไหลบางแสนกับคอนเสิร์ตอ้ำนนทิยา แซคชุมแพปิมซีโฟทับทิมอัญรินกระแตกระต่ายอาสยามด้วย
นี่ยกทัพมาไม่ว่าจะไหลไม่ยอมกลับเพราะสนุกสนานจริงๆ ไปไหลกันได้นะอเจ้านะ
ประเพณีก่อทรายพระ ประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จัด สอง วันนะคะ ย้ำกันอีกที ครับ
เช้ายันค่ำ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายนบริเวณลานวงเวียนชายหาดบางแสนชลบุรีชมฟรีตลอดงานจ้า
กิจกรรมนี้เยอะจริงเลยนะครับแม่หญิงนิวนาวนี่มีกิจกรรมดีมานำเสนอ
ต้องบอกกันที่ไหนก็มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายแต่ละที่ก็โดดเด่นสนุกสนานไม่แพ้กันด้วยนะคะ
บางคนบอกว่าเที่ยวสงกรานสิบสองถึงสิบห้าแล้วต่อเลยสิบหก สิบเจ็ดวันไหลที่บางแสนเขา
ที่นี่เขาแบบเรื่องชื่อมากว่าสนุกสนานกันไปนะจ๊ะอย่าลืมนะเจ้าค่ะ
เจ้าเล่นสงการก็ระวัดระวังกันด้วยนะครับเล่นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันไหล